แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแหมช่วงนี้ชีวิตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อยากจะหาที่พึ่งที่ยึดเหนียวทำอะไรดีปลูกต้นไม้ได้ไหม

เพราะว่าปลูกไม้มงคลอย่างพญาว่านเนี่ยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้กำลังฮิตเลยนะ

ชาวบ้านบอกหาซื้อต้นมหาวาด
หรือพญาว่านเอามาปลูกกัน
เพราะเขาเชื่อว่าต้นนี้นะสามารถป้องกันพวกคุณสัยมนต์ดำต่างได้
แล้วก็ยังใช้รักษาโรคได้หลายอย่างตามความเชื่อด้วยนะ
อย่างเช่นรักษาโรคตาคอจมูก
ทางเดินอาหารโรคผิวหนังแล้วก็เป็นยาบำรุงหัวใจด้วย
แล้วบ้านไหนนะที่ปลูกต้นมหาว่านเนี่ย
อิทธิฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของต้นนี้
เขาเชื่อว่าจะช่วยนำสิ่งมงคลโชคลาภต่างมาให้เจ้าของบ้านด้วย
เป็นความเชื่อตั้งแต่โบร่ำโบราณนานมาแล้ว
เอาไปถามเจ้าของบ้านผู้ปลูกต้นมหาวานนี้ก็คือคุณปาริชาติบุญมากนะคะ
เธอบอกว่าบ้านเธอเองขายต้นไม้มงคลอยู่แล้ว
แล้วช่วงนี้ชาวบ้านหนองมะแซวตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
เขาก็ฮิตปลูกต้นไม้กันมากเห็นไหมมีหลายพันเลยนะ
มีเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะต้นมหาว่านเนี่ยปลูกกันแทบทุกบ้านจริง
ลูกเพราะความเชื่อที่บอกกันไปนั่นแหละ
แล้วตอนนี้ก็เลยเป็นการสร้างรายได้ให้กับเธอเป็นอย่างดี
เวลามันอยู่รวมกันหลายพันมันสวยดีนะคะ
ได้ประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ปลูกรู้สึกผ่อนคลายด้วย

ช่วงนี้พวกไม้ตระกูลบอลอะไรอย่างนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะ

ลองศึกษากันดูเผื่อใครอยากจะสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้เนาะคุณผู้ชม